ก่อนหน้านี้ครับก็มีการเอามาแชร์กันถึงบ้านเราแล้วครับ
หลังจากที่การระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยไม่สามารถใช้ชีวิตข้างนอกได้ครับ
ต้องหาอะไรทำครับดูลีลาของนักเตะไทยเราครับก็ไม่ธรรมดาครับ
ไม่ต่างจากนักเตะระดับโลกครับเจเองก็แท็กไปถึงโชชิโมจินะครับ
อดีตเพื่อร่วมทีมเทโรนักเตะชาวญี่ปุ่นรวมถึงเครตันซินวา
ที่เคยเล่นด้วยกันทั้งเทโรแล้วก็เมืองทองยังมีการแท็กมาถึงผู้เล่นญี่ปุ่นนะครับ
ทั้งอากิโตฟุกุโมริอันเดซันโลเปสจูนิจิอินาโมโตแล้วก็ชินจิโอโนะด้วยครับ
ส่วนทีมประจวบนะครับทีมในไทยลีกหนึ่งบ้านเรา
ก็ทำความสะอาดสโมสรครั้งใหญ่เลยครับทั้งสนามฟุตบอลสนามกีฬารอบนอกโรงยิม
แล้วก็ปิดให้บริการประชาชนจนถึงวันที่ยี่สิบสองมีนาคมนี้
หลังจากนักเตะของเหมือยโจฮักก้า
ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับหลังจากที่กลับไปที่จีน
นายทรงเกียจลิ้มอรุณรักครับประธานสโมสรบอกว่า
ในวันนั้นมีการตรวจคัดกรองนักเตะทั้งสองทีมพบว่า
ไม่พบว่ามีไข้นะครับขณะที่ทีมจากจีนก็ตรวจเชื้อทุกห้าวัน
แล้วก็เดินทางเข้าประเทศไทยตั้งแต่วันที่สองกุมภาพันธ์
ซึ่งยังไม่มีข้อมูลว่าติดเชื้อมาก่อน
แต่หลังเกิดเหตุสโมสรก็ให้นักเตะและสตาฟกักตัว สิบสี่ วัน
แล้วก็ตรวจอุณหภูมิทุกวันทั้งเช้าและเย็น
ซึ่งทุกคนก็ยังมีสุขภาพที่ดีอยู่ครับ